ส่วนคู่ต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมครับ

ฝ่ายชายเนี่ยอายุห้าสิบสามปี

ไปแอบชอบกันติดพันกันกับผู้หญิงอายุยี่สิบแปดปี
แล้วคาดว่าจะมีการนัดเคลียร์กัน
แต่เคลียร์กันไม่ลงตัวอีกแล้วฮะ
ฝ่ายชายจ่อยิงฝ่ายหญิงครับเสียชีวิต
แล้วฝ่ายชายเองโทรไปหาพี่ชายบอกลาแล้วบอกว่า

แล้วยิงตัวเองตายเลยครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองครับ
ริมแม่น้ำน่านพื้นที่บ้านแสงดาวตะบนฝ่ายแก้ว
อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านครับ
พบรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์คันนี้ครับสีเทาครับ
ในรถมีคนถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัสสองคน
เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนายสุชาติสุนทรอายุห้าสิบสามปี
เขาถูกกระสุนปืนยิงที่ขมับขวา
ตอนนั้นหายใจรวยรินรวยรินอยู่ที่เบาะคนขับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลน่านครับ
แต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา

นางสาวเบนเจวันคำหล่อเธออายุยี่สิบแปดปี
นั่งอยู่เบาะหน้าคู่คนขับ
ถูกยิงเข้าที่กกหูขวาคาดว่าถูกนายสุชาติยิงจนเสียชีวิต
แล้วนายสุชาติก็ยิงตัวเองตายตามครับ
ในลูกโม่พบปลอกกระสุนสองปลอกและกระสุนอีกสามนัดครับ
สอบถามไปยังพี่ชายของนายสุชาติเล่าบอกว่า
เขากับน้องเป็นช่างไม้อยู่บ้านแสงดาวใกล้ที่เกิดเหตุ
ก่อนเกิดเหตุน้องโทรมาหาครับ น้องโทรมาแล้วก็พูดไม่ยาว
บอกว่าน้องขอยิงตัวตายก่อนนะน้องขอลาก่อนนะ
แล้วก็ตัดสายทิ้งครับคุณผู้ชมครับ

จนมาพบรถคันดังกล่าวจอติดเครื่องอยู่ที่ทางลงแม่น้ำน่าน
เห็นท่าไม่ดีทุบกระจกฝั่งซ้ายครับ
ก็พบผู้เสียชีวิตนะฮะทั้งสองรายอยู่ในรถ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องหึงหวงหรือชู้สาว
คือคาดกันว่าฝ่ายชายไปรับฝ่ายหญิง
ที่ทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันในตัวเมืองน่านนะครับ
เคลียร์ปัญหาชีวิตรักที่มันไม่ลงตัว
แล้วก็เคลียร์กันไม่ลงตัวจริงนั่นแหละ

แล้วก็เขามาติดพันธุ์ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบแปดปี

ตำรวจจะเชิญญาติของทั้งสองฝ่ายนะฮะเพื่อความเป็นธรรมนะครับ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับ